คุณผู้ชมคะทีนี้จะพาไปเที่ยวกันต่อเลยค่ะ
เป็นการพัฒนาชุมชนเรื่องของการท่องเที่ยวนั่นเอง
พูดถึงเรื่องความสวยงามของทางชายฝั่งทะเลอันดามันขึ้นชื่ออยู่แล้ว
ทีนี้มีความเข้มแข็งของคนในชุมชนเกาะยาวน้อยเกาะยาวใหญ่อีกนะคะ
แล้วก็คนในชุมชนก็ร่วมกันพัฒนาทั้งทรัพยากร
รพัฒนาทั้งวิถีชีวิตจนตอนนี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว
เชื่อไหมเดือนเดือนนึงเนี่ยนะคะมีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวที่เนี่ย
กว่า สามพัน คนเลยนะคะใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราไปเที่ยวพร้อมกันกับรายงานนี้เลยค่ะ คือเขาเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกแล้ว
หลังจากใช้เวลาเดินทางกว่า สามสิบ นาที
เราก็มาถึงชุมชนท่องเที่ยวเกาะยาวน้อย
หนึ่งในชุมชนต้นแบบตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ที่มีศักยภาพพัฒนาสู่การเป็นชุมชนท่องเที่ยวแบบยั่งยืน
เกาะยาวน้อยนอกจากจะมีทรัพยากรทางธรรมชาติ
อย่างทะเลและถ้ำที่สวยงาม
วิถีชีวิตที่นี่ยังโดดเด่นค่ะ

ที่เห็นอยู่นี้ราคาเริ่มต้นที่ผืนละ หนึ่งพัน บาท
สวยงามจนเป็นที่ต้องการของนักท่องเที่ยวต่างชาติ

ยังมีสินค้าแปรรูปผลิตผลทางการเกษตร

ที่ผ่านการพัฒนาคุณภาพสินค้า
จนกลายเป็นสินค้าส่งออกหลักของที่นี่ค่ะ
สำหรับนักท่องเที่ยวที่ตั้งใจจะมาสัมผัสความสวยงามของธรรมชาติ

เกาะยาวน้อยก็มีโปรแกรมรองรับค่ะ
หากมา หนึ่งถึงสอง คน พัก หนึ่ง คืน สอง วัน
ก็จะคิดค่าใช้จ่าย สามพันห้าร้อย บาทต่อคน
โดยราคานี้รวมค่าอาหารค่าที่พัก

ค่าเรือนำเที่ยวเกาะดูวิถีชีวิต
รวมทั้งค่ารถรับส่งบ้านเรือ

ที่เกาะยาวน้อย พัฒนา
และขอรับการสนับสนุนจากภาครัฐ
เพื่อพัฒนาเป็นชุมชนท่องเที่ยว
มีโฮมสเตย์ มีกิจกรรมรองรับค่ะ
เราจะร่วมชุมชนในเรื่องการบริหารจัดการ

อย่างวันนี้เนี่ยเราก็มาทำเรื่องของ

ที่นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะ

ในการที่จะไปอนุรักษ์พันธุ์ปูม้านะครับ
อันที่สองเป็นเรื่องของบ้านนกเงือกนะครับ
ซึ่งเป็นจุดแข็งของชุมชนท่องเที่ยว

และสหกรการเกษตรหรือทกศ.

วบคู่กับการดูแลและรักษาสิ่งแวดล้อม
และยังให้สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล
ช่วยสร้างระบบการจองที่พักแพ็คเกจท่องเที่ยว
ทุกวันนี้ชุมชนท่องเที่ยวเกาะยาวน้อย
มีนักท่องเที่ยวมาเยือนไม่ขาดสาย
แต่ละเดือนไม่ต่ำกว่า สามพัน คน
ส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวชาวยุโรปค่ะ
เรามีที่ดินเราอยากลงทุนไม่มีทุน
ก็เลยเนี่ยธกสก็สามารถไปกู้ยืมได้

สอง ความมั่นคงและความปลอดภัยทางอาหารเนี่ยธกสก็ส่วนหนึ่งเหมือนกัน เช่นก็โครงการธนาคารปูไข่
หลังจากที่ต้องยอมรับว่าคนเพิ่มขึ้นนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น
การต้องการ อาหารการต้องการทรัพยากรเพิ่มขึ้นนะครับ
แต่เราได้ธกสมาช่วยเรื่อง
ที่จะสร้างความสมดุลให้กับท้องทะเล
ให้กับอาหารของพวกเรา
เช่นปูไข่นอกกระดองหนึ่งตัวเนี่ย
เวลามันไข่เนี่ยเวลาเคลียร์ออกไป
ก็เพิ่มเป็นสองร้อย สองแสนตัวนะครับต่อหนึ่งปูหนึ่งตัวอะไรเนี่ย
กิจกรรมสัมผัสวิถีชีวิตที่นักท่องเที่ยวชื่นชอบ
ก็คือการเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งมังกร
ในกระชังกลางทะเลแบบนี้ค่ะ
นอกจากนักท่องเที่ยวจะสนุกสนาน
กับการให้อาหารปลาปูและกุ้งมังกร
ทั้งหมดนี้ยังถูกนำส่ง ขายตาม โรงแรมและร้านอาหารเพราะงั้นกุ้ง กระชังนะครับ โดย
ทำให้ชาวประมงมีรายได้เพิ่มขึ้นเท่าตัว
ได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทต่อวันค่ะ
ปัจจุบันทกศจัดทำโครงการพัฒนาชุมชนต้นแบบ
ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
รวม เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ชุมชน
และมีศูนย์เรียนรู้ชุมชนเศรษฐกิจพอเพียง
ในทุกภูมิภาค เจ็ดสิบเจ็ด ศูนย์

จะพัฒนาชุมชนต้นแบบ แปดร้อย ชุมชน
เชื่อมโยงไปสู่เครือข่ายชุมชนท่องเที่ยว
อย่างยั่งยืน สามสิบห้า ชุมชน
นัทประคันธีระรัตนสิริกุลถ่ายภาพ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

แต่ว่าวิถีชีวิตเขายังคงไว้

เอากุ้งมังกรขึ้นโอ้โหตื่นเต้นนะฮะ

จ่ายหลักร้อยแต่วิวหลักล้าน
ไปทีก็ประทับใจนะคะ